จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยเอเชียอาคาเน

เทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ผลงานนิเทศศิลป์สื่อผสมในโครงการดินดี
จัดแสดงขึ้นที่มหาวิทยาลัยเอเชียอาคาเน
และหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาออกแบบนิเทศศิลป
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
นำเสนอเรื่องราวผ่านการใช้เทคโนโลยี
การแสดงภาพเสียงและสื่ออินเตอร์แอคทีฟนะคะ
ว่าด้วยแนวคิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
ได้แก่โครงการแกล้งดิน โครงการฝนหลวง และโครงการปลูกหญ้าแฝก
เพื่อที่จะแก้ปัญหาการพังทลายของหน้าดิน
เพื่อเผยแพร่ความรู้ทางด้านดินให้เห็นภาพอย่างชัดเจนและเข้าใจง่าย

เพื่อเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงพระอุตสาหะของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ในพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวกับดินค่ะ

เราอยากจะให้คนรุ่นใหม่ตระหนักถึงคุณค่าของดิน
เด็กรุ่นใหม่อาจจะอยู่ในคอนโดไม่ได้ค่อยมาเล่น
เดี๋ยวนี้ก็นะครับมาลองเดินบนย่านะครับ
ข้างมีย่าแฝกของพระองค์ท่านที่ใช้ในการรักษาหน้าดิน
พอเราเดินไปสื่อ interactive ภาพเสียงก็จะปรากฏนะครับขึ้นมา
นี่ก็คือหลักเราไม่อยากจะสร้างนิทัศกาลที่เข้ามาเป็นกระดาษ
มาถึงอ่านบนบอร์ดครั้งนี้ไม่ใช่
นายกสภามหาวิทยาลัยเอเชียอาคาเน
และคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยจัดนิทัศกาลขึ้น
เนื่องมาจากในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับการพัฒนาที่ดินมาอย่างยาวนาน
ปรากฏผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์อย่างกว้างขวางทั้งในประเทศและนานาชาติ
กล้าวทูลกระหม่อมถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม
และขอพระบรมราชานุญาตให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลก
และใช้เป็นโอกาสในการขับเคลื่อนกิจกรรมรณรงค์และเผยแพร่ความรู้ทางด้านดิน
สร้างความสำคัญของดินต่อมนุษยชาติและสภาพแวดล้อม
งานนี้นะคะจะจัดไปจนถึงวันที่ แปด ธันวาคมนี้
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เปิดให้ชมนิทัศกาลตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ เก้านาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ